อีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องที่คุณแม่วัยใสแจ้งความจะให้ดำเนินคดีกับญาติ
เพราะว่าฝากลูกสาวสี่เดือนครึ่งให้ญาติเลี้ยงไว้
ปรากฏว่าลูกสาวเสียชีวิต
ทีนี้พอเค้นสอบไปเค้นสอบมา
ปรากฏว่าก็ยอมรับสารภาพนะคะ
อ้างว่าไกวเปรย์แรงแล้วทำให้เด็กเนี่ยตกเปลหัวกระแทกพื้น

โดยเจ้าหน้าที่มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
พร้อมด้วยนางสาวสลินทิพย์โพสุขอายุ สิบห้า ปี
และนายสายชนขาวสนิทอายุสิบหกปี
สองสามีภรรยาที่มาพร้อมกับญาติญาติ
เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจที่สพเมืองปฐุมธานีนะคะ
เพราะว่าน้องปริมหรือว่าเด็กหญิงปพิชยา
ลูกสาววัยสี่เดือนเสียชีวิตแบบมีเงื่อนงำ
เนื่องจากแม่เนี่ย เอาน้องปริมไปฝากเลี้ยงที่บ้านของคุณตา
ที่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะคุณตาคนเลี้ยงไม่อยู่บ้าน
ก็เลยให้น้องปริมอยู่กับน้าสะพ้าย
ทีนี้แม่เนี่ยพอไปเจอลูกสาวเจอน้องปริม
ปรากฏว่าน้องปิมร้องสะอึกสะอื้นแล้วก็อาเจียนออกมา
แม่ก็ดูที่บริเวณหัวน้องปริมใกล้กับท้ายทอย
มันมีรอยบวมอะ แล้วแม่ก็แบบเฮ้ยนี่ลูกฉันอาการไม่ดีแล้ว
เลยรีบนำน้องปริมส่งโรงพยาบาล
แล้วน้องอยู่ที่โรงพยาบาลไม่กี่ชั่วโมงก็เสียชีวิต
ทีนี้ค่ะจากที่แพทย์ชนสูตรก็ลงความเห็นนะคะ
ว่าน้องปริมกระโหลกแตกแล้วก็สมองฟกช้ำ
เพราะว่าศีรษะถูกกระแทกด้วยของแข็งไม่มีคมค่ะ
ก็ได้เข้าไปหาลูก ก็เข้าไปจอดรถหน้าบ้านได้ยิน
สียงน้องร้องพอเข้าบ้านไปถามคน
ตำรวจก็มีการไปเชิญน้าสะพ้ายมาสอบปากคำด้วย
ตอนแรกเนี่ยนะคุณผู้ชมคะน้าสะพ้ายปฏิเสธ
ไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้อะไรทั้งนั้นแต่ตำรวจค่ะ
เค้นสอบอยู่หลายชั่วโมงเลยท้ายที่สุดนี่
ยอมรับสารภาพแล้วมาทำให้เจ้าหน้าที่ดูด้วยนะคะ
ว่าวันนั้นเนี่ยไกวเปรย์ยังไงคือน้าสะพ้ายบอกว่าไกวเปรย์แรง
ก็เลยทำให้เปรย์มันหลุดมาจากหัวตะปู
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหมที่เขาตอกตรงผูกเปรย์อยู่อะค่ะ
ทีนี้พอเปรย์มันหลุดร่วงลงมาน้องปริมตกลงมาที่พื้น
มันเป็นพื้นแบบกระเบื้องตรงนี้ค่ะ
ก็ผูกแขวนเปรย์ปกติทำเหมือนเดิมเลย
แล้วเอาน้องปริมขึ้นไปนอนในเปรย์เหมือนเดิม
ไม่คิดไงว่าน้องปริมจะเสียชีวิตตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
กระทำการโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วก็นำตัวน้าสะพ้ายไปฝากขังศาลจังหวัดปทุมธานีต่อไปค่ะ